แต่ถ้ามันตกน้ำไปต้องช่วยใช่ไหมคะ

กวางตกน้ำรีบไปช่วยเลยค่ะ

โอ้ย ดีจังเลยคุณชิสา
เนี่ยพากวางมานะนี่นี่นี่โอ้เอามันขึ้นฝั่ง
เออแต่กวางบอกว่า ฉันอยู่ฝั่งนู้น ว่า

แล้วฉันก็ต้องว่ายน้ำลงไปใหม่อะสิ เออหยอกเล่นหยอก

เป็นภาพที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นถูกไหมคะ
แล้วก็นับถือความกล้าหารชาญชัยของน้องหมาตัวนี้มากเลยนะนะ
เป็นหมาที่เรียกว่ามีความกล้าหาร
มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลแบ่งปันให้กับสัตว์ในโลกนี้
ซึ่งชาวเน็ตที่ใช้ติ๊กต๊อกชื่อว่าซองแจเนี่ยนะคะ
เขาก็มาโพสต์เอาไว้แล้วชาวเน็ตเองก็มาคอมเมนต์ชื่นชม
บอกโอ้โหน้องน่ารักมากนะคะใจบุญด้วยมีเมตตากรุณา
เป็นหมาที่ใจดีเหลือเกินนะคะ
โอ้โหนี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วก็ต้องต้องทึ่งอะ

มันงึดมันงึดเลยอะมันงึดคือยังไง
ก็ทึ่งอะทึ่ง อ๋อทึ่งกันจะงึดหน่อย
ปกติกวางมันร้องยังไง อะไรนะ
กวางมันร้องยังไง เวลามันร้องขอความ
กวางมันร้องยังไง ดิฉันสงสัย

พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ

เขาดังแหละ พอพอเรื่องที่มันจะมีเรื่องแล้วต้องเสียตังค์อะ

จ่ายจ่ายเองนะลิขสิทธิ์ ขอบคุณค่ะ